ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาร่วมยินดีกับสองนักร้องนักแสดงหนุ่ม
สิงโตปราชญาและหนุ่มนนทนนบัณฑิตใหม่ป้ายแดงจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพจ้า
เมื่อวานนี้นะคะเขามีพิธีซ้อมใหญ่ค่ะ
แฟนคลับของทั้งสองคนก็เลยโอ้โหจัดใหญ่ใส่เต็มยิ่งกว่า
ทำโปรเจกต์ฉลองรับปริญญาแบบเซอร์ไพรส์มากเวอร์อะ
โดยสิงโตค่ะจบจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุโทรทัศน์
ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานถึงแปดปีนะ
แต่ก็ดีใจมากเลยที่วันนี้จบมาได้นะคะ
ซึ่งแฟนคลับเองค่ะคุณผู้ชมค่ะจัดซุ้มช่อดอกไม้ให้เป็นแบงค์หลัก
คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้คือธนบัตรทั้งนั้นเลย

เกือบล้านค่ะคุณผู้ชม
สิงโตเองนะคะก็ขอให้ของขวัญครอบครัวอีกชิ้นด้วยการซื้อบ้านหลังใหม่ให้ด้วยค่ะ
โอ้โหสุดปังพลังวางชามากนะสำหรับแฟนคลับนะคะ
ทางด้านหนุ่มนนทนนท์เองค่ะจบจากคณะนิเทศศาสตร์ใช้เวลาสี่ปีตามเกณฑ์เป๊ะนะคะ
โอ้โหหนุ่มคนนี้ก็บอกว่าสุดแสนจะแฮปปี้เลย
เพราะว่าแฟนคลับเนี่ยเขาจัดบิ๊กเซอร์ไพรส์ให้ไม่แพ้กัน
โดยหนุ่มนนท์นะคะยังฝากขอบคุณแฟนทุกคนที่ส่งกำลังใจให้
หลังจากนี้ค่ะตัวเขาเองก็เตรียมจะทำอัลบั้มใหม่
แล้วก็จัดคอนเสิร์ตใหญ่ในเดือนสิงหาคมนี้
เดี๋ยวเราไปฟังสองบัณฑิตสุดหล่อกันหน่อยค่ะ
ตั้งแต่แบบเรียนมัธยมอะนนนสัมภาษณ์พี่แจ๊คแต่มัธยม

ไม่คิดว่าจะได้จบพร้อมเพื่อน
แต่ว่าตัวผมก็พยายามตั้งใจให้มากที่สุด

จัดโปรเจกต์อะไรเอ่ยคะด้านหน้าใหญ่โตมาก

แล้วก็เดี๋ยวผมก็รอไปถามพวกเขาอยู่เหมือนกันว่ายังไง

คอนเสิร์ตเดียวเราบอกวันได้หรือยังนะ

ไม่แคร์ด้วยใครจะว่าอะไรว่าเรียนตั้งนาน

จริงแค่มาเจอแฟนคลับในจำนวนเยอะขนาดนี้

พิเศษจริงเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือ
ไม่ได้เจอแบบจำนวนเยอะขนาดนี้เลย

แต่เอาจริงนะคู่นี้เนี่ยเขาจบมาตั้งสองปีแล้ว
แต่เนื่องจากว่ามันติดสถานการณ์โควิดไง

ใช่แฟนคลับเขาเหนียวแน่นมากนะคะคุณผู้ชม
จริงนะคุณผู้ชมจำนวนปีในการเล่าเรียนการศึกษา
มันไม่ได้บ่งบอกว่าชีวิตเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
อยู่ที่ตัวคุณเองนะน้องทั้งสองคนสุดยอดแล้วค่ะ